มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกค่ะ
สองตายายนะคะคุณตาเนี่ยแปดสิบสองปีแล้ว
คุณยายอายุเจ็ดสิบสองปีขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมา
กำลังจะข้ามเลนไปอีกฝั่งหนึ่งอยู่แล้วค่ะ
มีสาววัยยี่สิบสี่ปีคนนึงซิ่งรถเก๋งป้ายแดงมานะคะ
แล้วเบรกไม่ทันชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ของตายายเต็มแรง
ตายคาที่เลยค่ะ เมื่อเช้านี้เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
บนถนนสายบ้านนาวัดตาอินมุ่งหน้าวัดตาอินในตำบลศรีกระอาง
จังหวัดนครนายกนะคะมีผู้บาดเจ็บเป็นชายแล้วก็หญิงชาราสองคน
อยู่ในอาการสาหัสไม่ได้สติก็เลยประสานกู้ชีพโรงพยาบาลบ้านนามาสมทบ
ในที่เกิดเหตุพบร่างของนายสวงศรีสาครวัย แปดสิบสอง ปีนอนหมดสติอยู่ริมถนนข้างรถเก๋งค่ะ
มีแผลแตกที่หน้าผากเจ้าหน้าที่เร่งปั๊มหัวใจนะคะแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ห่างออกไปประมาณสิบเมตรก็พบร่างของนางละอ
ศรีสาครวัยเจ็ดสิบสองปีมีแผลขาซ้ายหักเป็นแผลเปิดนะคะ
แขนซ้ายก็หักไม่มีสติเจ้าหน้าที่ก็เร่งปั๊มหัวใจ
แต่ก็ไม่เป็นผลค่ะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเช่นเดียวกัน
ซึ่งในที่เกิดเหตุเนี่ยมีรถจักรยานยนต์สีม่วงดำ
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่ศูนย์หกเก้าห้านครนายกของตายายคู่นี้
สภาพรถคือถูกชนจากด้านหลังค่ะชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์กระจายเต็มพื้นถนน
มีปิ่นโตมีกระติกน้ำของผู้ตายที่เตรียมไปเป็นอาหารมื้อกลางวัน
ริมถนนที่เกิดเหตุก็นี่ค่ะพบรถเก๋งสีขาวป้ายแดงนะคะ
หมายเลขทะเบียนวแหวนเจ็ดเก้าเก้าห้ากทมสภาพด้านหน้าฝั่งขวา
ด้านคนขับเสียหายจากแรงชนชิ้นส่วนกันชนหน้าหลุดออกจากตัวรถ
กระจกหน้ารถฝั่งคนขับแตกจากร่างของผู้ตายที่กระเด็นมาชนด้วยนะคะ
หญิงสาววัยยี่สิบสี่ปีเป็นคนขับรถเก๋งค่ะ
ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนเธอก็รอให้ปากคำอยู่ที่เกิดเหตุเลยนะคะ

หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าของรถเก่งที่ขับชนก็รีบวิ่งลงมาจากรถ
แล้วก็มาหาสองตายายกล่าวคำขอโทษแต่สุดท้ายแล้วสองตายายก็เสียชีวิตค่ะ
หลังจากนั้นสักพักนึงนะคะนางพิมอำพรศรีสาครลูกสาวของผู้ตายวัยห้าสิบหกปี
ก็รีบเดินทางมาในที่เกิดเหตุอาการคือทั้งเสียใจทั้งโมโหค่ะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุพ่อเธอขี่รถมอเตอร์ไซค์ข้ามเลนไปแล้วอะ
ถึงค่อยถูกรถเก่งชนจนกระเด็น
พ่อพี่ข้ามไปแล้ว แล้วชน ชนด้านขวา รถก็ลอยลอยไปถึงโน่น อืมตอนนั้นตอนนั้นตอนที่ชนเนี่ยเขาเขา
เขามากับใครยังไงอะพี่ ครับพี่ เขาก็มาทางตรงเนี่ย แล้วเขา
ก็เลี้ยวไปแล้วผู้หญิงคนนั้นมาตามหลัง ค่ะ เป็นลูกค่ะ ครับ ป้าป้าเป็นลูกใช่ไหม ตอนนั้นเขากำลังจะไปไหน
เขาก็มาแผงไม้เนี่ย เขาทำงาน ทำคือทำ
อยู่ที่แผงไม้ ไม่ไกลค่ะ บ้านอยู่ใกล้ๆค่ะ บ้านใกล้ตรงนี้เยอะไหมครับ คือว่าเขามาจากเส้นไหนครับมอเตอร์
มาทางตรงเหมือนกัน ตรงจากบ้านนาขึ้นศรีกะอาง อ๋อกำลังจะเข้าที่ทำงานแห่งไม้
เขาข้ามมาแล้วไม่ใช่กำลังจะเข้าคือข้ามมาแล้ว

ก็อยู่ในอารมณ์โมโหแล้วก็เสียใจด้วยล่ะ

ส่วนคนขับรถนะคะนางสาวพรพันธ์ศรีมาศวัยยี่สิบสี่ปี

แล้วอยู่เนี่ยรถจักรยานยนต์ที่เลี้ยวข้ามไปอีกฝั่งนึงอะ
เหมือนไม่รู้ว่าเธอเพิ่งเห็นหรือยังไงเธอเบรกไม่ทันนะคะ

ยังไงก็เบรกไม่อยู่เพราะว่าคือมัน
มีรอยเบรกไหมคะเนี่ย มีรอยเบรก
มีแต่รอยมอเตอร์ไซค์ถูกชนเขาข้ามฝั่งมาแล้ว แล้วเขากำลังโค้งเข้ามา
เมืองต้นแพทย์ก็ชนะสูตรศพของสองตายาย
แล้วก็ส่งศพไปที่โรงพยาบาลบ้านนานะคะ

ตำรวจก็เชิญตัวไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพบ้านนา